รีนค่ะคุณเล่นมาเลขทะบงเลขทะเบียนมาตั้งแต่ข่าวแรกเลย
แล้วคุณจะให้ดิฉันไปต่อยังไงถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขคุณ
นี่อุตส่าห์จะไม่พูด เพราะว่าจดไว้หมดแล้วนะทุกอย่าง
ทางบ้านเขารู้ดีแฟนบันเทิงไทยรัฐเขารู้ดีนะคะ
ตัวเลขต้องพูดถึงคนนี้เลยพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปดูซิงวดที่จะถึงเนี่ยงวดล่าสุดเนี้ย
แกชอบตัวเลขอะไรบ้างค่ะเราก็แอบไปส่อง
โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อนนะมันผิดฟอร์มไปหน่อยเปล่า
เจ้าพ่อเลขเด็ดจะมาสองใบได้ยังไงพี่แจ๊ค

ชอบอะไรรู้ไหมสี่แยกสะพานควาย
เดี๋ยวก่อนทำไมไปฉี่แยกสะพานควาย

แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะดูไม่ผิดจริงนะ

บอกว่าสองงวดที่แล้วโอ้โหไม่ถูก

งวดนี้ก็เลยถึงกับว่าต้องเบานะ
ลากันนิดนึงมีงบเท่านี้นะคะ

เมียด่าครับท่านผู้ชม
ถึงแม้งวดนี้นะจะเทใจกับเลขที่ชอบแบบเบา
แต่เจ้าพ่อคนนี้เนี่ยไม่เคยลืมทำหน้าที่

ช่วยแฟนคลับตีเลขเด็ดไปเลยจ้ะ
อีกหลายวันเนอะ ใช่

โพสต์เข้ามาถามรูปนี้ อุ้ยสองหางนี่เธอ
ถูกต้องพี่แจ๊คตาดีมากเลย
จิ้งจกสองหางคุณผู้ชม

และด้วยความน่ารักของพี่มนต์สิทธิ์ก็คือ
มาเลยจ้ะสามตัวเต็งสามตัวเน้น
คุณผู้ชมค่ะก็ดูเอาจากภาพแล้วกันนะคะ

อันนี้ถ้าถูกไม่ถูกนี่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ

อันนี้ตามพี่มนต์สิทธิแกคอมเมนต์ตอบนะ

อันนี้เท่าที่เคยมีประสบการณ์ในการเสิร์ชกูเกิลนะ

มาจากเจ็ดจิ้งจกเหรอ?

สี่อะ สี่ สี่ สิบหก
แล้วก็ ไม่รู้อันนี้แล้วแต่

แล้วแต่ความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ก็ดวงใครดวงมันเนาะนะคะ